สมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการจัดประชุมนานาชาติเรื่องของโรคติดเชื้อ
ซึ่งณขณะนี้เองพบว่ามีจำนวนที่ ผู้ป่วยและก็จำนวนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยอยู่ในระดับที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดครับ
ศาสตราจารย์แพทย์หญิงอุษาทิศยากรประธานการประชุมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งเอเชีย
กล่าวภายหลังพิธีเปิดการประชุมนานาชาติโรคติดเชื้อในเด็กแห่งเอเชีย ปี สองพันสิบเก้า
โรคติดเชื้อในเด็กเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของไทยและของโลก
แต่ละปีครับเด็กทั่วโลกจะเสียชีวิตด้วยโรคติดเชื้อหลายแสนคน

ไข้หวัดใหญ่ อุจจาระร่วง มือเท้าปาก คางทูม อีสุกอีใส หัด ไข้เลือดออก ไข้ซิกา รวมทั้งโรคติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่ถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกนะครับ ปีนี้ทางสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งเอเชีย
ร่วมกับสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทย
จัดการประชุมนานาชาติโรคติดเชื้อในเด็กแห่งเอเชียปี สองพันสิบแปด

รวมพลังเพื่อปกป้องเด็กจากโรคติดเชื้อต่างๆ
สถิตินั้นขององค์การยูนิเซฟพบว่าปี สองพันห้า
มีเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบทั่วโลกจำนวน เก้าแสน คนครับ

ขณะที่ร้อยละห้าสิบของเด็กทั่วโลกอยู่ในทวีปเอเชีย
การประชุมในครั้งนี้นะครับมีแพทย์อาจารย์นักวิทยาศาสตร์นักวิจัย
บุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขจากทั่วโลก
มาพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์และผลงานวิชาการครับ
เพื่อนำเสนอทางออกแล้วก็แนวทางการแก้ไข
รวมถึงการหาทางออกเกี่ยวกับการแก้ไขโรคไข้เลือดออกที่รุนแรง
ความก้าวหน้าวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออก วัณโรคกับการวินิจฉัยและการดื้อยา
การติดเชื้อในทารกแรกเกิด รวมทั้งโรคติดเชื้อในเด็กนะครับ
นี่คือหนึ่งในตัวอย่างของผลงานทางวิชาการที่ร่วมกันเสนอแนะ
แล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นครับ